มีพยาบาลสาวท่านหนึ่งนะครับขี่จักรยานยนต์ไปช่วงกลางคืนจะไปเข้าเวรนะฮะ
ไปเจอเอ็นตกปลาขึงอยู่กลางถนน ก็บาดใส่หน้าเข้านะฮะ
แล้วนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ ตำรวจก็ไปได้มาผู้บาดเจ็บก็ไปได้มา
นี่ฮะเมื่อกี้มีเด็กสองคนขี่จักรยานยนต์ขี่จักรยานผ่านไป

แล้วพอพ้นถนนตรงแยกตรงนี้เนี่ย
คนซ้อนท้ายลงมาแล้วทำท่าทำทางเหมือนขึงขึงขึงขึงอะไรก็ไม่รู้
เห็นไหมแล้วก็พากันไปวิ่งขึ้นจักรยานแล้วก็ขี่ไปขี่ไป
คือจะเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ขี่ผ่านไป

นี่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งถูกเส้นเอ็นเนี่ยบาดเข้าที่ใบหน้านะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เลยคาดว่าเอ๊ะเด็กสองคนนั้น
จะลงจากรถมาแล้วก็มาขึงเส้นเอ็นอยู่กลางถนนหรือเปล่า
แล้วผู้เสียหายเขามองว่ามันไม่น่าจะใช่แค่ความคึกขนอง
มันหวังผลอย่างอื่นมากกว่านั้นหรือเปล่า
คือมันเคยมีข่าวมาหลายครั้งแล้วอันนี้ฮะอันนี้เข้าใบหน้านะฮะแถวแก้มแถวนี่
แถวคางนี่เห็นไหม คือข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนนี่ถึงขั้นคอเกือบขาดนะครับ ถ้าขี่เร็วๆแล้วก็ไปโดนนะคะ
มันเป็นไปได้โอกาสสูงมากที่จะถึงขั้นเสียชีวิต
นี่เห็นไหมหรือเกิดรถมาแล้วล้มคว่ำขึ้นไปไป
ฟาดเสาไฟฟ้าอะไรขึ้นมาตายขึ้นมาทำยังไง แผลน่ากลัวด้วยนะคะ
คุณชนิตานะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นพยาบาลนะครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบเจ็ด มกราคมตอนสี่ทุ่ม
กำลังขี่รถจะไปเข้าเวรตอนดึกนะฮะก็ผ่านถนนเกาะแก้ว
ในเขตเทศบาลเทศบาลพนัฐนิคมที่ชนบุรีนะครับถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละฮะ
คือมันเจอเส้นเอ็นเป็นเส้นเอ็นตกปลาเนี่ยบาดหน้าเข้าไปอย่างจัง
โชคดีที่ขี่มาไม่เร็วนะฮะรถก็เลยไม่ล้มค่ะแต่เจ็บนะครับ
ที่หน้าเนี่ยโอ้โหคือถ้ารถล้มขึ้นมานี่ยุ่งอีกนะฮะ
กลางคืนยังไงก็มองไม่เห็นกลางวันก็ไม่เห็นฮะเส้นเอ็นตกปลาแบบนี้
คุณชะนิตาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่คึกขนองแล้ว
มันจงใจชิงทรัพย์หรือเปล่านะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยฮะก็ไปไล่
แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ

ก็เลยตัดสินใจแบบ แล้วหางตามันก็ไปเห็นเห็นเหมือนลักษณะเป็นเส้นสีขาวอะค่ะเหมือนคล้ายๆก็เลยเดาว่าเป็นเอ็นตอนนั้นก็ตกใจเพราะว่าเคยดู
แต่ในข่าว ก็ไม่คิดว่าจะโดนกับตัวก็เลย ตอนนั้นเราก็ต้องแบบรักษาชีวิตอะเนาะก็เลยตัดสินใจเอาล้มก็ล้ม
ก็เลยปล่อยมือปล่อยมือซ้าย โชคดีที่มันเป็นเอ็นมีความยืดหยุ่นถ้าเป็นลวดก็คง ไม่อยากคิดอะค่ะ ถ้าพี่มาเร็วเนี่ยโดน
ก็อยากจะฝากว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันรุนแรงมากกว่านี้หรือมาเร็วมากกว่านี้หรือว่ามันอยู่
ระดับคอ แผลมันอาจจะไม่ใช่แค่นี้ค่ะ มันอาจจะหมายถึงชีวิตก็ได้ เหตุการณ์เกิดขึ้นคืน ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ วันนี้มีความคืบหน้าทางคดีแล้วนะครับ ผู้กำกับการสภ.พนัสนิคม พันตำรวจเอกถาวรนาใจเย็น
นี่เชิญคุณชะนิตาผู้บาดเจ็บมาพบกับตำรวจเพื่อแจ้งให้ทราบว่า
สามารถจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว เป็นเยาวชนชายอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ตามที่เห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละตำรวจไปไล่ตามตัวมา เด็กทั้งสองคนเนี่ย
สารภาพว่าชักชวนกันเอาสายเอ็นตกปลาเนี่ยมาขึงถนนเล่น เพื่อจะแกล้งเพื่อน
กะว่าเดี๋ยวเพื่อนคงจะผ่านมาแต่มันเป็นชาวบ้านนะฮะนี่ฮะเป็นพยาบาลที่จะมาเข้าเวรเนี่ยฮะค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี เด็กบอกว่าพอเห็นว่ามีคนเจ็บ ก็ตกใจกลัวก็เลยพากันขี่จักรยานเนี่ย
หลบหนีไป ซึ่งท่านผู้ชมครับ คุณชนิตาเธอบอกพอรู้ว่าเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ก็เลยตัดสินใจไม่เอาความไม่ดำเนินคดี แต่ก็ฝากให้ตำรวจเนี่ย ว่ากล่าวตักเตือนไปยังเด็ก
แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองให้อบรมดูแลลูกหลานให้ดีอย่ามาก่อเหตุแบบนี้อีก
ใช่สำคัญมากต้องเรียกผู้ปกครองมาคุยด้วยต้องอบรมกันจริงๆ
คือต่อให้เป็นเพื่อนน้องขี่รถผ่านมาก็เจ็บนะฮะเผลอเพื่อนตายเอานี่ยุ่งนะฮะ
เพื่อนโดนยิ่งน่ากลัวว่าเพื่อนก็เป็นเด็กด้วยเนาะ